กันที่ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคลับกันบ้างนะฮะ
หลังจากผ่านไปแล้วสองนัดในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
แต่ว่าบางทีมนั้นยังแข่งขันเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น
โดยเฉพาะทีมไทยนี่แหละครับลงเล่นไปแค่เกมเดียวเท่านั้น
หลังจบเกมในรอบแบ่งกลุ่มสองนัดนะครับก็ปรากฏว่า
อดิสักไกรสอนและสรวัตรเดชมิตรสองนักเตะทีมชาติไทยติดโผทีมยอดเยี่ยม
หลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนะครับในเกมนัดเปิดสนามที่ไทยนั้น
ชนะตีมอลเลสเตย์ไปเจ็ดประตูต่อศูนย์ไทยนั้นลงเล่นไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับ
โดยในรายของอดีศักดรายสอนกองหน้าจากเมืองทองเหมาคนเดียว หก ประตูเลยครับ
แล้วก็สร้างสถิติเป็นนักเตะทีมชาติไทยที่ทำประตูมากที่สุดตอนหนึ่งเกม
แล้วก็มีส่วนร่วมกับอีกหลายประตูที่ทีมชาติไทยทำได้ครับ
หน้าตาของแต่ละคนมาจากชาติอะไรแล้วก็เป็นใครกันบ้าง
ผู้สาประตูนะครับน่าจะคุ้นหูกันเป็นอย่างดีสำหรับแฟนฟุตบอลชาวไทย
ที่เล่นอยู่กับอาร์มี่ยูไนเต็ดก็มีส่วนสำคัญในการพาทีม
ชนะอินโดนีเซียในนัดแรกหนึ่งต่อศูนย์รวมถึงโชว์ฟอร์มซุปเปอร์เซฟ
หลายครั้งในเกมนัดสองแม้จะพลาดท่าแพ้ฟิลิปปินส์ไปศูนย์ต่อหนึ่งก็ตามนะครับ
ส่วนกองกลางก็มีสารวัตรเด่นมิตรของไทยนะครับ
กองหน้าสองคนนะครับก็คืออดิสักไกรสอนของไทยแล้วก็
ดอชารูอิสลานของมาเลเซียครับ
ส่วนทางด้านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยความคืบหน้า
สัญหาผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคคนใหม่
ก็เบื้องต้นนะครับในสัปดาห์หน้า
ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคที่อยู่ในลิสต์นั้น
จะมาพูดคุยถึงแผนงานกับทางสมาคม
แต่เบื้องต้นนะครับยังไม่สามารถเปิดเผยได้
เพราะว่าต้องรอพูดคุยเรื่องสัญญาให้เรียบร้อยซะก่อน

ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคคนใหม่จะเป็นชาวเยอรมันนะครับ
ที่มีประสบการณ์ในการทำทีมชาติติดอันดับ top ไฟว์ มาแล้วครับ ที่ระดับโลกสำเร็จมาแล้วอะ แต่เขาทำมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว เขาทำมา ยี่สิบ กว่าปี แล้วประเทศที่ที่เขาทำเนี่ยมัน